เกิดเป็นผู้ชายเนี่ยอยู่ไม่ยากเลย แค่เล่นเกมไม่ก็ดูบอลเนี่ยมันก็มีความสุขได้แหละ แล้วอย่างนี้สาวๆเขาจะเข้าใจไหมว่าผู้ชายเนี่ยมันเกิดมาเพื่อติดเกมติดบอล
เพราะถูกแย่งความสนใจไปอย่างไม่ใยดี อยากจะรู้จริงๆ
ทำไมหนุ่มๆถึงได้หมกมุ่นจนลืมแฟนกันขนาดนี้
แมตช์นี้ไม่มีแมตช์เดียวไม่มีเล่นซ้ำฮะแต่ว่าอยู่กับแฟนฮะอยู่ได้บ่อยๆครับ
กำลังเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนที่เล่นอยู่กับเราเนี่ย
เขาก็รอเราเล่นอยู่ครับ แล้วเงินเราก็เติมเข้าไปแล้วอะ

เสียสมาธิอย่างเงี้ยทางทีมก็จะเสียไปเลย

สุดยอดไปเลย วู้ฮู้
สาวได้ฟังงี้นี่บางทีต้องมีงอนแน่ๆ

ห้าหน้า ห้าความรู้สึก แทนอารมณ์
ตอนแฟนติดเกมติดบอลมาให้สาวๆเลือก
ไหนดูซิว่าสาวๆเขาจะเลือกหน้าไหนไปบอกแฟน
โอ้ยจะติดอีกนานป่ะ
นี่คนหรือกาวเนี่ยติดเวอร์

จะดูหรือจะเล่นจะทำอะไรก็ทำไปเลย
ไม่อยากพูดด้วยแล้ว

ถ้ามึงไม่เลิก เดี๋ยวมึงได้เลิกกับกู
ที่รักจะติดอะไรก็ติดไปเลย

พาไปเลี้ยงเนื้อย่างเลย ยอด ดูไปเลย อย่าลืมนะคะ ติดเล่นอยู่
นั่นแหละไม่สนใจเขาเลยอะไม่รักเขาแล้วหรอ
สรุปอีกทีว่าสาวๆเขาเลือกหน้าไหนกัน
ที่รักจะติดอะไรก็ติดไปเลย เดี๋ยวเขาติดเป็นเพื่อน ได้หมดถ้าสดชื่น
แล้วคุณล่ะ ผู้ชายติดเกมติดบอลเนี่ย สาวๆอยากจะบอกอะไร